ฟ้าฝนมาตลอดเวลาก็ต้องระวังเรื่องของการขับรถด้วยครับ
อย่างเช่นที่อุทัยธานีจริงแล้วฝนไม่ได้ตกหนักแล้วก็ลมไม่ได้แรง
ครอบครัวหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันไปสี่คนนะฮะ
จู่ต้นไม้มันโค้นล้มไปทับเสาไฟ
เสาไฟล้มมาอีกทีไปทับรถจักรยานยนต์ที่สี่คนนี้กำลังขี่ผ่านไป
พ่อบาดเจ็บแต่ลูกเสียชีวิตนะครับนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเลย
น้องวิรพัฒน์มาเชิญวิญญาณกลับบ้าน
หลังจากที่น้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่ขี่กันมาพ่อ
แม่ลูกเนี่ยถูกเสาไฟส่องสว่างล้มทับจนเสียชีวิต
ขณะที่ขี่กลับบ้านกันนะฮะเขาอยู่ที่ตำบลเขากวางทอง
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง
นะฮะนายนุกูลเขาบอกแบบนี้ ขณะตัวเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พาภรรยา
ลูกสาวลูกชายกลับบ้านหลังจากที่ขายของที่ตลาดนัดกันเสร็จช่วงเย็น
ตอนขับมาก็ฝนตกพร่ำนะคุณผู้ชมลมมันก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ
ก็ขี่กันมาสี่คน จู่เนี่ยต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างทางเนี่ยมันโค้น
โค้นเสร็จปุ๊บไปทับเสาไฟ ทีนี้เสาไฟก็ล้มลงมา
จังหวะเดียวกันขี่รถผ่านพอดีครับนะฮะเสาไฟล้มมาทับพอดีครับ
รถก็ล้มลงไปลูกชายบาดเจ็บสาหัสตัวเองก็แขนหัก
ภรรยากับลูกสาวเนี่ยปลอดภัยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีขับรถผ่านมา
ไปช่วยเหลือพาตัวเองกับลูกชายเนี่ยส่งโรงพยาบาล นะฮะ
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลหนองฉางก่อนแต่ว่าก็ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอุทัย
นะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตลูกชายเอาไว้ได้ ตัวเองก็เสียใจ
ภรรยาเอ่ยลูกสาวเอ๋ยก็เสียใจตัวเองก็แขนหักต้องเข้าเฝือกนี่ฮะ
แล้วมาต้องสูญเสียลูกชายด้วยแล้วก็ต้องมาทำพิธีจัดงานศพให้กับลูกชายที่บ้านอีก
ไปฟังเสียงครอบครัวนี้ครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเขาต้องมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง สี่หมื่น
จ่ายเงินสดเลยเพราะอะไรก็เนื่องจากว่าพรบของรถที่ประสบเหตุมันขาดพอดีครับ
ไม่ได้ต่อ นะฮะแต่ว่าก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเพราะว่าทั้งต้นไม้ทั้งเสาไฟเนี่ยมันอยู่บนถนนของทางหลวง
คุณต้องรับผิดชอบสินะพอจู่ต้นไม้มันล้มแล้วไปทับเสาไฟเสาไฟไปทับรถเขาจนทำให้ลูกเขาตาย
เขาบอกว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบอยู่ก็ช่วยมาดูแลเขาหน่อยเนื่องจากว่าจุดนี้นะต้นไม้มันรกทึบมากนะฮะไม่มีการมาตัดมาแต่งมาดูแลแล้วมันก็ล้มทับคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุบ่อยแต่ว่าก็ไม่มีใครเข้าไปรับผิดชอบแต่อย่างใดอันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกัน